มาดูเรื่องราวของฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียกันหน่อยนะครับ คุณผู้ชมครับครับ
เมื่อวานนี้พลาดไปนิดเดียวนะสำหรับชมบุรีบลูเวฟ
โอ้โหคือพลาดแต่ละครั้งเนี่ยมันก็โดนลงโทษในจังหวะต่อมาทันที
ถามว่าเมื่อวานนั้นเล่นกันดีไหมเต็มที่
แต่ว่าสภาพจิตใจกับความกดดันเนี่ยมันแบกรับไว้ไม่ไหวในช่วงเวลาสำคัญ
แล้วทางอีกฝั่งเขาก็เตรียมตัวมาดีด้วยนะครับ
ถือว่าเราเชียร์เต็มที่แต่ยังมีโอกาสในการลุ้นที่สามเป็นรางวัลปลอบใจในการเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ครับ
มาดูเกมกันหน่อยนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาครับ
กับศึกฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียรอบรองชนะเลิศนะครับ
โดยตัวแทนจากไทยครับชมบุรีบูเวฟ
แล้วก็เป็นอดีตแชมป์เมื่อปี สองพันสิบสาม นะครับ
พบกับนาฟิตอัลวาซาดอันดับสี่ในครั้งที่แล้ว
ทีมจากอีรักษ์ครับชมบุรีก็มาในชุดเก่งของพวกเขานะครับ

นาทีที่สิบหกนะครับจีรวัตรสอนวิเชียนครับ
ได้จังหวะทำชิ่งกับซาปานะครับคุณผู้ชมครับ

ซาปาจับหนึ่งทีแล้ว ดีดต่อให้แบบเหนือๆเลยนะครับลูกนี้
แล้วก็จิรวัตรสอนวิเชียนหลุดไปยิงหลุดเดี่ยวเลยครับ

ใจผมยังมาเลยนะครับคิดว่าโอกาสจะมี
แต่นี่ครับประตูนี้ดูเวลาครับ
โอ้โหเหลืออีก สี่สิบแปดจุดสอง วินาที
ตีเสมอต้องมีช่วงต่อเวลาแล้วจังหวะปัญหามันเกิดขึ้นครับ
ช่วยเต็มที่แล้วก็ทาวุฒิมาซาป้าโมงอีกทีนึงแล้วอีกทีนึง
มองแทบไม่ทันนะครับแต่สุดท้ายโดนจับแฮนด์บอลนะครับ
ภาพช้าชัดเจน จังหวะแรกเนี่ยโดนหัวชัดเจนแต่
จังหวะที่สองมีมือไปช่วยครับ ก็เล่นเป็นประตูเลยครับจังหวะนี้
กรรมการเห็นแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับให้ทั้งใบแดงแล้วก็ให้จุดโทษกับทางด้าน
ทีมจากอิรัก ครับ ครับนาฟิตอาวาซาร์นะครับ ยิงเข้าไป
ขึ้นนำสองต่อหนึ่งนะครับ บาฮาโดรี่นะครับก็คือนักเตะอิหร่านนะครับ
ยิงเข้าแล้วจุดเปลี่ยนอีกครั้งมาครับเสียตัวไหลอย่างซาป้า
เล่นพาวเพย์ลำบากแน่แล้วพอจะมีโอกาสในการเล่นพาวเพย์
สุดท้ายพวกเขา มาโดนอีกสองนาทีครับจากเหลืองแดงจังหวะนี้ครับ
กัปตันทีมณัฐวุฒิหมัดยลานะครับไปโดนใบเหลืองที่สอง
ไล่ออกจากสนามไปโอ้โหต้องเหลือผู้เล่นน้อยกว่าอยู่ช่วงหนึ่งนะ
ครับ แต่สุดท้ายก็ยันอยู่ยังรักษาระยะห่างได้
แต่ว่าในจังหวะที่ชมบุรีไม่มีทางเลือกต้องเล่น power play
แต่สุดท้ายไปพลาดกันเอง ครับมันเป็นปกติของ power play อยู่แล้วนะครับ
ซึ่งแฟนฟุตซอลจะรู้ดีว่าความผิดพลาดแบบนี้เนี่ยมันมันเกิดขึ้นได้
เพราะว่าเลือกขึ้นไปด้านบนด้านล่างจะไม่มีใครเหลืออยู่แล้ว นะครับถูกต้องครับ
ก็ไปโดนสองลูกนะครับในช่วงที่เล่น power play
ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ
ครับทั้งสองคู่นะครับชิงที่สามแล้วก็รอบชิงแฟนๆโอ้ร้องไห้ตามนักเตะนะครับ
เต็มที่แล้วครับดังนั้น ต้องเชียร์ให้สุดนะครับนาทีที่สามเอาที่สามมาให้ได้
ส่วนวุฒิเถื่อนกลางครับดาวยิงคนสำคัญของชลบุรีบลูเวฟร้องไห้หนักมากหลังจากจบเกมนะครับ
แล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์ในช่วงถ่ายสดเนี่ยก็มีเสียงสั่นเคลือเหมือนกันนะครับ
เสียใจกับเหตุการณ์นี้มากแล้วก็ขอบคุณแฟนฟุตซอลไทยนะครับที่เป็นกำลังใจ
ก็มีการโพสต์ผ่านอินสตาแกรมแล้วก็เฟซบุ๊คส่วนตัวนะครับแล้วก็สัญญาว่าจะคว้าที่สามมา
ส่วนกฤษฎาวงแก้วนะครับเพื่อนร่วมทีมที่หายเจ็บไม่ทันเป็นตัวจากสำคัญเหมือนกัน
ไม่มีชื่อในรายการนี้ก็โพสต์ปลอบใจแล้วก็ตั้งเป้าว่าจะกลับมาคว้าแชมป์ในปีหน้าครับ
เน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับโปรแกรมของศึกฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียนะครับ
ในรอบชิงชนะเลิศและชิงอันดับที่สามครับจะเริ่มชิงอันดับสามกันก่อนนะครับ
จะเจอกับชมบุรีบลูเวฟของไทยนะครับในการชิงที่
สาม ส่วนรอบชิงชนะเลิศครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
นาโกย่าโอเชียนของญี่ปุ่นนะครับจะเจอนาฟิตอัลวาซาร์ของอีรักครับ
ก็ดูฟอร์มไปทั้งสองคู่เลยนะครับดูซะหน่อยว่าชมบุรีจะจบที่สามได้ไหม
และคู่ชิงดูหน่อยครับว่านาฟิศอวาซานั้นเจ๋งจริงหรือเปล่านะครับ
ที่ล้มชมบุรีได้จะเจอฤทเดชของนางกาโอเชียนั้นกดลงหรือเปล่า
ก็ต้องติดตามดูติดตามการถ่ายทอดสดกับทางไทยรัฐทีวีของเรานี่แหละครับไม่พลาดแน่นอน